จะเป็นควายท้องแก่ คือน้ำหนักเยอะมากอะค่ะประมาณสักห้าร้อยกิโลกรัมปรากฏว่ากำลังเดินกินหญ้าเล็มหญ้าอยู่ดีๆพลัดตกหลุม แล้วก็ตกลงไปในบ่อน้ำสุดท้ายขึ้นไม่ได้ ครับ เอา
เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนเลยช่วยวิธีไหนและช่วยได้ไหมลองดูค่ะ

ย่าอยู่ดีๆตูมเลยหงายบึ้งเลย

คือเขาก็พยายามที่จะช่วยให้เร็วที่สุด
เพราะว่าวัวท้องแก่ตัวนี้เป็นวัวท้องแก่ที่แบบอ่อนแรงแล้ว
ใช้เวลาในการช่วยเหลือจนกระทั่งสามารถช่วยได้สำเร็จนะคะ
คุณผู้ชมใช้เวลานานถึงสองชั่วโมงเลย

ไหนจะเป็นเรื่องของวัวเองร่างกายก็ไม่ค่อยดี
วัวเองก็มีลูกอยู่ในท้องด้วยนะคะ
เป็นวัวท้องแก่เลยอายุเยอะอ่อนแรง
แขนขาก็เดินไม่ได้พยุงตัวไม่ขึ้นเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการใช้รถตักเข้ามาเป็นตัวช่วย
คือต้องใช้ตัวช่วยเสริมลำพังคนดึงคนลากขึ้นมาเนี่ยคงไม่ไหวนะคะ

เชือกผูกกับไอ้ตัวตัดด้านบนแล้วก็ผูกคล้องกับตัววัว
จนกระทั่งลากแล้วก็ดึงยกวัวขึ้นยกควายขึ้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือควายท้องแก่นะคะยกควายขึ้นแบบนี้ค่ะ
จนกระทั่งช่วยได้สำเร็จนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สี่บ้านทุ่งนางามตำบลทุ่งนางาม

สภาพควายอย่างที่เห็นเลยเป็นควายที่แบบมีอายุสักประมาณ
โอ้โหแก่มากแล้วก็มีลูกด้วย
เห็นบอกว่ามีลูกอยู่ใกล้เนี่ยค่ะจะตัวเล็กเห็นไหมคะคุณผู้ชม
ตัวเล็กนั่นคือลูกควายวัยสิบเอ็ดเดือนนะคะ
ก็เดินอยู่ข้างแม่เฝ้าแม่ไม่ห่างเลย
ด้วยอาการกระวนกระวายใจเขาคงห่วงแม่เนาะ
แม่ด้วยห่วงน้องในท้องแม่ด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ
นะคะสุดท้ายเจ้าที่ก็ช่วยกันได้สำเร็จแบบนี้
ทีนี้เบื้องต้นค่ะได้มีการสอบถามเจ้าของควายคือนายบัญชา
นายบัญชาเขาเล่าให้ฟังว่าควายของเขาเนี่ยนะคะ
เดินกินย่าเล็มกินย่าอยู่บริเวณขอบสระน้ำ
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาพลาดตกลงไปในสระค่ะ
ทำให้ตัวควายเนี่ยคืออ่อนแรงประกอบกับอากาศร้อนจัดลุกไม่ขึ้น
แม้ว่าจะพยายามช่วยพยุงหรือว่าช่วยเอาน้ำราดให้ควายแบบมีกำลังแรงในการลุกขึ้น
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะพยุงขึ้นได้
ตัวเจ้าของควายก็เลยต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยแบบนี้
ทีนี้จากเรื่องช่วยควายท้องแก่ที่อุทัยไปกันต่อที่ปลาจิน
เรื่องของควายเหมือนกันค่ะ
ควายที่ปลาจีนคุณผู้ชม สลดใจควายโดนฟ้าผ่าตายสองตัว
โอ้โหแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีภาพซากควายเนี่ยค่ะ

ตาไม่หลับเลย โดนฟ้าผ่าตายอยู่กลางแจ้งแบบนี้ค่ะ
ช่วงนี้ทั่วประเทศไทยก็มีฝนฟ้าขนอง
แล้วก็บวกกับลมมรสุมลมพายุฤดูร้อนเข้ามากระหน่ำด้วย
โดยเฉพาะปลาจีนเองก็ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันนะคะ
ทำให้ตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในพื้นที่ปลาจีนคือต้องเจอเรื่องสุดช็อกแบบนี้
ควายที่เขาเลี้ยงเอาไว้สภาพแบบนี้ค่ะ
โดนฟ้าผ่าตายสองตัว เป็นควายเพศผู้หนึ่งตัวเพศเมียอีกหนึ่งตัว
ซึ่งเห็นบอกว่าเพศเมียก็กำลังท้องอ่อนๆเหมือนกันนะคะ
ถูกฟ้าผ่าตายแบบนี้ค่ะในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
ทีนี้ตัวเจ้าของควายค่ะนายประสงค์นายสมประสงค์เขาบอกว่า
เขาเลี้ยงควายมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะตอนนั้นน่ะก่อนเกิดเหตุ
ที่ฟ้าจะผ่าควายลงมาก็กำลังไล่ต้อนควายกลับเข้าคอกอยู่นี่แหละค่ะ
แต่จู่ก็ปรากฏว่ามันมีเหมือนกับสายฟ้าแว๊บเปรี้ยงลงมา
พอเปรี้ยงลงมาเท่านั้นล่ะค่ะควายตายคาที่นอนตายตามไม่หลับแบบนี้สองตัวเลยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุก็มีการแจ้งกำนันให้รับทราบแล้วก็เดี๋ยวคงอยู่ระหว่างการที่จะเก็บกู้ซาก
วัวตัวนี้ควายตัวนี้แหละออกไปเบื้องต้นเห็นบอกว่าเลี้ยงไว้ยี่สิบเอ็ดตัว
โดนฟ้าผ่าตายสองตัวตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าตัวนะคะ